เหตุการณ์ต่อไปนี้ก็ยังอยู่ที่สี่แยก

มอเตอร์ไซค์เจอกับมอเตอร์ไซค์ชนกันกลางสี่แยกเลยค่ะ

ใช่แม้จะไม่ใช่สี่แยกไฟแดงใหญ่อะไร
แต่มันก็เป็นแยกที่มีรถสวนทางกัน
ต้องดูซ้ายดูขวาให้ดีคุณผู้ชม

จะเกิดอุบัติเหตุแบบมอเตอร์ไซค์สองคันนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณถนนหลังกำแพงวัดแสวงหา

จะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีดำ
เป็นนักเรียนหญิงสองคนขี่ซ้อนกันมาขับ
มาตามปกติพอมาถึงสี่แยกบริเวณทางออกของวัดนี้นะคะ
ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีม่วง
เป็นผู้ชายวัยรุ่นสองคนขี่กันมาเหมือนกัน
แต่ละฝ่ายมาอย่างรวดเร็วพอหันหน้ามาเจอกันป๊ะ
จังงังเบรกไม่ทันชะลอไม่ได้
ก็เลยชนกันล้มคว่ำกลางสี่แยกไปเลย ไปตรวจสอบแล้วนะคะพบว่ามีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนค่ะก็คือน้องนักเรียนหญิงอายุสิบหกปีเนี่ยค่ะทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญู ครับ
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแสวงหาไปแล้ว
เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่สภ.แสวงหาก็ได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดและเดี๋ยวทำการสอบสวนคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ยังไงก็ตามคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
จากความประมาทจากความไม่พร้อมจากอะไรก็ตามเนี่ย

ยังไงเตือนกันแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ
สำหรับการติดตามชมรายการตลอดข่าว

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ